โดดพลิ้วจับโจร

จะไปจับโจรที่วิ่งอยู่ข้างหน้านะฮะ
และตำรวจลั่นชุดมันไม่ได้รัดนะ
ขอบคุณท่านผอบตรนะฮะที่ได้อนุมัตินะ

ถ้าเกิดเป็นชุดรัดนี่มีแควกแน่เลยใช่ไหม
ชุดนี้ไม่แควกฮะวิ่งจับโจรได้สบาย
คุณผู้ชมเขามีการแชร์คลิปนี้
ตำรวจโอ้โหวิ่งเร็วโดดพริ้วมาก
คุณคือเหมือนกับติดสปริงที่เท้ายังไงก็ไม่รู้
ทั้งโจรทั้งตำรวจเลยนะ ใช่นี่เป็นนักกีฬากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
มาก่อนป่ะเนี่ย นี่เด้งดึงข้ามกำแพง
แต่ตอนจับกลับมาเนี่ยโอ้โห
เองคิดว่าข้าจะกระโดดไม่ได้หรือไง
คิดว่ากางเกงของข้ามันรัดหรือไง ไม่นะนี่ข้านะกางเกงยืดหยุ่น
คุณผู้ชมฮะคล่องแคล่วขนาดนี้นะฮะกลายเป็นคลิป
คุณผู้ชมคลิปนี้ถูกแชร์ไปคนดูเยอะมาก นะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าคลิปสั้นแค่นี้เองคนดูเยอะมากฮะ
นี่ครับวันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากใครรู้ไหมคุณ
จากตำรวจของสภเมืองสุพรรณบุรี ตำรวจนายนี้หรือเปล่าเนี่ย
เออนะฮะอย่างที่บอกตำรวจนายนี้โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับนี่ครับ
เราไปคุยกับจ่าสิบตำรวจฤทธิพรขาวเจริญผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับ
เนื่องจากวันนี้พันตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์รองผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรีที่กระโดดข้ามรั้วเนี่ยติดภารกิจ
คุณผู้ชมคนที่กระโดดข้ามรั้วเนี่ยก็คือรองตะวัน
รองตะวันไม่อยู่เราคุยกับจ่าสิบตำรวจฤทธิพรก่อน
เพราะจ่าสิบตำรวจฤทธิพรก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อกี้เดินไปรวบตัวผู้ต้องหาเห็นไหม

เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสอง
ของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยจริงแล้วนะฮะ

ผู้ต้องสงสัยอยู่ริมถนนมีท่าทางพิรุษ
คล้ายมีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่
ก็เลยขอตรวจค้นตอนนั้นไม่พบ
กฎหมายแต่ได้นำตัวมาที่โรงพักเพื่อสอบสวนและก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดครับ ขณะที่รถกำลังเลี้ยวเข้าโรงพักปรากฏว่านายเต้ยนะคุณโอ้โหลงรถปุ๊บวิ่งหนีกระโดดข้ามรั้วอย่างที่เห็นเลย
เข้าไปในบ้านซึ่งอยู่เยื้องกับโรงพัก

ตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์
นายตำรวจที่กระโดดข้ามรั้วไปจับนั่นแหละครับ

เออไม่เช็คเลยว่าเข้าไปพื้นที่ใครนะฮะ
และเป็นช่วงที่รองตะวันเนี่ยโอ้โหผ่านมาที่บ้านของตัวเองพอดี

นี่ครับตอนนั้นนะเขายังไงรู้ไหมคุณ
รองตะวันเห็นว่ามีรอยเท้าอะไรเดินอยู่แถวบ้าน
และทีนี้ครับก็สงสัยว่ามันมีเหตุอะไรหรือเปล่า
ปรากฏไปเจอนายเต้ยซ่อนตัวบริเวณที่เพาะเห็ด
เมื่อนายเต้ยเห็นตำรวจก็วิ่งกระโดดข้ามรั้วอย่างรวดเร็ว
รองตะวันก็กระโดดข้ามกำแพงเหมือนกันนะครับ
ฟังเสียงกันหน่อยนะฮะ

อ๋อไอ้ตรงต้นกระถิ่นนั่นเหรอ ครับ ฮะ ใช่ครับ แอบอยู่

พอลงรถมาปุ๊บก็เดินเดินมาแล้วมันก็วิ่งสวนออกมา

เราไปจับได้บริเวณทางด้านนู้นครับ

ครับ ก็ตามไปจับได้ตรงโน้น ออกไป ครับ
คุณผู้ชมฮะซึ่งจริงอย่างที่ผมบอกไปนะ
คือพาไปตรวจปัสสาวะหารสารเสพติดแล้วนะ
แล้วก็ส่งปัสสาวะไปตรวจที่โรงพยาบาล

ผมผลการตรวจนะพบว่านายเต้ยเนี่ยนะฮะ

ก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพสารเสพติดแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เลยนำตัวมาที่โรงพักปรากฏ
โอ้โหกระโดดหนีจากรถและกระโดดเข้าบ้านของรองตะวัน
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนักข่าวของเรานะได้พูดคุยกับพันธ์ตำรวจโทตะวันด้วย
ได้รับการเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว
เป็นภาพของผมที่ผ่านมาประสบเหตุพอดีนะ
ผมสังเกตเห็นรอยเท้าผิดปกติภายในบ้านพัก
ก็เลยเดินสำรวจในบ้านพักพบว่าผู้ต้องหาซ่อนตัวบริเวณที่
ผมใช้ในการเพาะเห็ดพอดี
จากนั้นผู้ต้องหาเห็นผมจะเอผมมองสบตากัน

ผมเลยกระโดดตามทันทีแล้ววิ่งไปตามอย่างรวดเร็ว
จับตัวได้แล้วก็ส่งตัวให้กับชุดสืบสวนนะครับ

สำหรับกรณีที่มีชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นถึงการกระโดดกำแพง

พันธุ์ตำรวจโทตะวันบอกว่าผมก็ต้องขอขอบคุณทุกความคิดเห็นนะครับ
และต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา
ที่ได้นำเครื่องแบบรุ่นใหม่มาให้ใส่
เพราะชุดนี้มันมีความคล่องตัวมากครับ

สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้อย่างธมัดธแมงครับ
และผมนะคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายทุกวัน

ผมเป็นตำรวจนะผมต้องแข็งแรง
ผมเล่นกีฬาหลายประเภทเลยโดยเฉพาะวิ่ง

เตรียมพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างในอาชีพตำรวจนะครับ
สำหรับพันธ์ตำรวจโทตะวันเนี่ยนะฮะ
เมื่อปีหกสองสมัยดำรงตำแหน่งสารวัตร
โด่งดังในโลกโซเชียลมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ตอนไปทำภารกิจนะคุณ
ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนที่วัดธรรมกาย
นะครับจนได้รับฉายาจากสื่อมวลชนตอนนั้นว่า
สารวัตรแบงค์ตำรวจหล่อขวัญใจสื่อ
นี่คุณโอ้โห
แต่อยากรู้ว่าเครื่องแบบใหม่คือยังไงนะ
ผ้ามันยืดหยุ่นได้ดีหรือว่าไงนะ หรือ

มันจะส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ทำได้ดีขึ้น
ใครเป็นตำรวจบ้างรับชมข่าวอยู่บ้างนะฮะ
บอกผ่านไลน์หรือทางเฟซมาหน่อยว่า
ปัจจุบันชุดผมที่พวกพี่เห็นว่ามันรัดรูปเนี่ยนะฮะ

บางคนบอกเป็นผ้าสเปนเด็กหรือเปล่า

กลัวแบบบางทีกระโดดปุ๊บจะแควกจะขาดมาแบบนี้นะคะ